วันนี้ตำรวจก็จับชายเร่ร่อนที่มีพฤติกรรมลักพาเด็กไปเป็นขอทาน
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ สอบสวนผู้ต้องหาสารภาพครับว่าทำมาแล้วไม่ต่ำกว่า หก คดีครับ
นายสังหรือว่านายเอกหรือว่านายน้อยกลิ่นสันเทียชายเร่ร่อนซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์
และพักลักพาตัวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับได้ขณะที่กำลังเร่ร่อนขอทานในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลวัดพระยาไกร
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคมจับตัว
หลังตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเด็กอายุเจ็ดขวบหายไปจากบริเวณซอยวุฒากาศเขตธนบุรี
ได้จัดชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูล
กระทั่งพบกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพในสัง
กำลังนำตัวเด็กที่หายไปออกจากจุดเกิดเหตุ
กระทั่งวันที่ ห้า มิถุนายนนะครับเด็กคนที่ถูกลักพาตัวไปหลบหนีออกมาได้
ตำรวจจึงเข้าสอบปากคำนำไปสู่การขออนุมัติหมายจับและก็จับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ
ผลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการสอบสวนกลางระบุว่าจากประวัติ
เพราะว่าในสังเป็นบุคคลเร่ร่อนไม่มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
ชอบทำตัวน่าสงสารขอข้าวขอน้ำตามร้านอาหารต่าง
แต่เมื่อไปขอก็มักจะไม่ได้รับความช่วยเหลือ
จึงต้องลักพาตัวเด็กเพื่อขอความเห็นใจจากประชาชน
โดยก่อคดีลักษณะนี้มาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
รวมทั้งสิ้น หก คดีและบางรายก็ถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
ทางนี้คดีเด็กหายก็เป็นคดีที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ให้ความสำคัญนะครับและก็มีหลายคดีที่มีการฆ่า
ล่วงละเมิดทางเพศเพื่อป้องกันการถูกจับ
รอบปีที่ผ่านมามีเด็กหายไปกว่า สองร้อย คน

เมื่อประชาชนพบเห็นสิ่งผิดปกติหรือว่าบุตรหลานหายตัวไป
สามารถแจ้งที่หมายเลข หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ